ไปต่อกันที่เรื่องของชาวกัมพูชา

เขานั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อน
นายคนนี้มาถึงเสร็จขอตั้งวงเล่ากินด้วย
ไปไปมามาพอเล่าเข้าปากมันก็พูดไม่ถูกหู
อยู่ดีหันไปถามคนตายบอกว่าเฮ้ยมึงเป็นใครอะ
เสร็จแล้วออกไปจากจุดนั้น
แล้วมีคนมาแยกทั้งคู่เพื่อไม่ให้ทะเลาะกัน
กลับมาอีกรอบคราวนี้เอามีดวิ่งเข้ามา
แทงใส่เขาจนตายเลยค่ะคุณผู้ชม

ชอบมีปัญหากับคนอื่นในพื้นที่ตรงบริเวณนี้
คุณผู้ชมไปดูนี่ว่าญาติเนี่ยพอมาถึง
มารู้ว่าในนักค่ะเป็นชาวกัมพูชาอายุสามสิบปี
ถูกแทงญาติและครอบครัวนั่งร้องไห้อยู่ข้างศพ
คุณผู้ชมลองดูนะคะสภาพของในนักคนตาย
นอนหงายจมกองเลือดอยู่ปากซอยชุมชนวัดมะกอก

บาดแผลของเขาค่ะถูกแทงเข้าที่หน้าอกซ้าย
คนก่อเหตุทราบชื่อต่อมาคือในเบิงค่ะ
อายุสามสิบเก้าปีหรือชื่อจริงว่าในขาวจันทา

หลังจากตัวในเบิงก่อเหตุเสร็จเขานั่งรถแท็กซี่หลบหนีไป
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม
คุณจ๋าแจ่มสีก็ไปที่จุดเกิดเหตุ
ไปเจอชาวบ้านนะคะเห็นว่าตรงบริเวณนั้น
เหมือนชาวบ้านมาล้างเลือดของคนตายออกจากทางเท้า
แต่ว่ามันก็ยังมีคราบเลือดอยู่ตรงบริเวณริมทางเท้านะคะที่เหลืออยู่
ชาวบ้านคนหนึ่งชื่อคุณสุรทินเหล่าศรีบอกว่าเมื่อคืนนี้ตัวเขาอยู่ในบ้าน
แต่เขาได้ยินเสียงคนวิ่งไปวิ่งมาเหมือนวิ่งไล่กัน

ก็เห็นว่ามีคนถูกแทงแล้วแล้วล้มลงไปกองที่พื้น
จากนั้นก็มีคนวิ่งออกมาดูกันเต็มไปหมดเลย
คุณสุรทินยังบอกด้วยนะคะว่าปกติตรงบริเวณซอยนี้

ส่วนมากจะเกิดจากชาวกัมพูชาที่มาตั้งวงกินเหล้า

มีชาวกัมพูชาชาวเมียนมามาอยู่เยอะ
ไม่เคยถึงขั้นมีคนตายครั้งนี้หนักที่สุดค่ะ
ผมอยู่ตรงนี้ไม่ได้ยินนะครับเพราะว่ามันไกลพอสมควรในบ้านเราก็ไม่ได้อยู่หน้าบ้านแล้วเวลาก็ รู้สึกกับเป็น สอง
ทุ่มละมั้งเมื่อคืนอืมไม่รู้ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าไม่ถูกต้องมันเยอะแยะไปหมด ครั้งที่เขาทะเลาะกันอะครั้งนี้มันหนักสุดเลยนะ จะมีเรื่อยนะ

มาไล่แทงกัน ด้านในนี่มีเยอะไหมคะคน ใช่ใช่ เยอะนะ อย่างน้อยสี่ห้าสิบคนอะ
อืมนี่คือคนที่อยู่ในซอยตรงนั้นนะคะ
แม่ค้าร้านขายของชำหน่อยค่ะเล่าให้ฟัง
ค่ะได้ข้อมูลน่าสนใจคุณผู้ชมนางวันเรียมเหมือนประสาทบอกว่า
คนที่เป็นคนก่อเหตุชื่อในเบิงอะสองสามปีที่แล้วก็เคยอาศัยอยู่ที่นี่นะ
แต่นิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นคนอันทภาณหาเรื่องคนอื่นไปทั่ว
ไม่มีใครค่อยคบอยู่ด้วยก็เลยย้ายไปอยู่ที่อื่น
จนกระทั่งในเบิงนี่แหละกลับมาเย็นเมื่อวานนี้เดินเข้ามาในซอย
และจังหวะนั้นคนตายคือในนักเนี่ยกับเพื่อนอีกสองคนกำลังตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่
อยู่ในห้องพักชั้นหนึ่งหอพักตรงนี้มันสูงห้าชั้น
กลุ่มคนตายเนี่ยเขาอยู่ชั้นหนึ่งในบึงก็เดินเข้าไปแล้วขอนั่งร่วมวงดื่มด้วยสิ
ในเบิงกับในนักเนี่ยเอาจริงๆเขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะแต่พอเล่าเข้าปากปุ๊บ
ในเบิงคนก่อเหตุก็ดันมีปากเสียงและหันไปถามคนตายว่าเอ้ยมึงเป็นใคร
หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เลยชกต่อยกันค่ะก่อนที่เพื่อนๆพยายามจะแยกทั้งสองฝ่ายออกจากกัน
ตัวผู้ก่อเหตุในเบิงเนี่ยเห็นบอกว่าออกจากจุดนั้นและกลับไปที่ห้องของตัวเองที่อยู่แถวๆย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ
สองทุ่มเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม อันนี้คนให้ข้อมูลนะเขาบอกว่าตัวในนักเนี่ยเดินออกมาจากซอยกับกลุ่มเพื่อนก็คงจะกลับ
กลายเป็นว่าอยู่ดีๆในเบิงกลับมาค่ะรอบนี้เอามีดมาด้วยแล้วพุ่งเข้าไปแทงคนตายทันทีก่อนที่เขาจะขึ้นรถแท็กซี่หลบหนีไป
ส่วนเพื่อนคนตายเนี่ยก็ตะโกนเรียกว่าเฮ้ยเพื่อนถูกแทงถูกแทงแล้วก็อุ้มกันมันออกมาที่หน้าปากซอย
แต่ตอนนั้นเนี่ยในนักคนตายเนี่ยเขาหมดสติแล้วนะคะถึงกู้ภัยจะพยายามเข้ามาช่วยเหลือแต่ยื้อชีวิตไม่ได้ค่ะ
โดยเพื่อนเองก็ให้ข้อมูลแบบนี้ว่าคนตายในนักเนี่ยเขาเป็นคนเฉยๆนะไม่สูงสิงกับใคร
แล้วเพิ่งจะมาอาศัยห้องเช่านี้อยู่ได้แค่สองสามเดือนเองค่ะ

นะ ต่อแม่พอกลับมาหาเพื่อนปุ๊บ

คนก่อเหตุเนี่ยเขาเป็นคนยังไงบ้างที่เขาเคยอยู่ที่นี่

ก่อนตีหัวคนอยู่หน้าบ้าน

เขาเป็นคนแบบมึนเหล้าแบบมึนเมาไหมหรือไง

โอ้โหนี่ตามคำบอกเล่าของคุณป้าร้านขายของชำคุณป้าวันเรียนเนี่ย

ทีนี้ตำรวจจับตัวในเบิงคนก่อเหตุได้แล้วนะคะ
คุมตัวไปที่สนพญาไทค่ะ

ในเมิงก็รับสารภาพบอกผมก่อเหตุจริง
หลังก่อเหตุเหมารถแท็กซี่ สองพันห้าร้อย บาทเลยนะคะ

ให้ไปส่งที่จังหวัดอ่างทองอำเภอป่าโมกนั่นแหละ
พอไปถึงญาติก็ไม่ให้เข้าบ้านอีก

แต่วันนั้นเมาจริงแล้วอยากจะขอโทษค่ะ คืนเมาเมาเมาครับ เมาหนักครับ ขอโทษด้วยครับผมเมาเมื่อคืนเมาไม่รู้ตัวครับ
ผมจำไม่ได้อะไรเลยครับครับผม

ที่สาธารณะพรุ่งนี้ตำรวจบอกนำตัวฝากขังที่ศาลอาญารัชดาค่ะ